คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่ากลายเป็นคู่ฮอตคู่ฮิตแห่งวงการลูกทุ่งไปเรียบร้อยแล้วนะ
สำหรับพี่ตายอร
ใช่ ถูกเพลงสักทีออกมา
พูดชื่อพี่ตายธรรมดาไม่ได้นะต้องใส่ทำนองนี้

เพราะว่าลงละครเรื่องไหนเรตติ้งปังตลอด
ค่ะ หลังจากจบทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวคุณผู้ชมล่าสุดนะคะ
มีข่าวดี พี่ไผ่กับพี่ตายเขาจะ ยังไง จะอะไรพี่แจ๊ค
เขาจะเล่นละครด้วยกันอีกเรื่องเออเขาไม่ได้แต่งงแต่งงาน
เราเป็นพี่น้องกันซึ่งพี่ตายเปิดใจกับเรานะคะว่าช่วงปีที่ผ่านมา
จะเจอกับวิกฤตโควิดค่ะแต่พี่ตายเองก็มีงานรุมนะคะ
ทั้งเพลงนะคะก็มีค่ะรวมไปถึงละครด้วยค่ะ
เมื่อเร็วนี้เพิ่งปล่อยซิงเกิ้ลใหม่นะคะหยุดเวลาตรงนี้ได้บอกค่ะ
แล้วก็แพลนไว้ว่าจะปล่อยอีกสองเพลงถ้าไม่ทันก็จะเลื่อนเป็นปีหน้าค่ะ
เราไปฟังเสียงพี่ตายอรไทย

อีหลีเฮามีหยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บ่
ซึ่งก็เป็นซิงเกิลของปีนี้เนาะ
จริงจะมีทั้งหมดสามเพลงในปีนี้
หรือถ้าไม่ทันจริงก็อาจจะยกไปเป็นปีหน้า
แต่เดี๋ยวเราก็จะมีผลงานด้านละครหรือว่าอื่น
คู่กับพี่ไผ่อีกบอกค่ะหลายคนก็คิดหอดคู่จิ้น

เฮ็ดว่าเหมิดแล้วจับงงจับงูอะ

ทบาทนะ ใช่เรื่องที่แล้วจับงูเรื่องนี้ก็บริจับอีหยังดอก อ๋ออาทิตย์จับปากอะไรเด้อ